ทางประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรและบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถ แล้วก็พระยานมาศนะคะ
เตรียมที่จะเปิดให้ประชาชนนั้นได้เข้าชมพระเมรุมาตรหลังจากเสร็จพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยจะเปิดให้ชมในระหว่างวันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการ ฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรและบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศ
กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตร อาคารประกอบและนิทรรศการ
หลังเสร็จพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด
วันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ในเวลา เจ็ดนาฬิกา
สำหรับการจัดระบบการเข้าชมกำหนดให้ประชาชนผ่านจุดคัดกรอง ห้า จุด

ผู้พิการผู้สูงอายุ พระสงฆ์หรือนักบวช หนึ่ง จุด
และสำหรับชาวต่างชาติ หนึ่ง จุด
และในการเข้าชมจะแบ่งเป็นรอบรอบละ ห้าพัน คน
ใช้เวลาในการเข้าชมนิทัศกาลและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกประมาณ สี่สิบห้า นาที
โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกคน